คุณผู้ชมคะยังคงไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนดนักโทษชายที่หลบหนีอยู่ในป่าในเทือกเขาบรรทัดนะคะ
ยังไม่เจอตัวเลยคุณผู้ชมคะถ้านับตั้งแต่วันที่มีการยิงปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ แปด พฤศจิกายน
จนถึงวันนี้สิบวันแล้วค่ะยังไม่เจอตัวค่ะ
แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่ามันมีร่องรอยการใช้ชีวิตในป่าคาดว่าเป็นร่องรอยของเสียแป้ง
คราวที่แล้วที่เรานำเสนอไปก็เป็นรอยเท้าเป็นถุงขนมตรวจจับความร้อนได้ใกล้ๆน้ำตก
คราวนี้ก็ไปมีร่องรอยอยู่ใกล้ใกล้น้ำตกเหมือนกันเหมือนเขาจะ ไปใกล้ๆน้ำนะพี่อุ๋ย อืม
คือเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วว่าไอ้รอยเท้าที่เจอถุงขนมที่เจอ ของตำรวจ

เป็นชุดก่อนที่เขาเข้าไปก่อนแล้วอีกชุดหนึ่งตามมาก็เลยคิดว่าเป็นของเสียแป้ง
เพราะว่าเห็นมันเป็นรอยเท้าแบบเท้าเปล่าแต่ว่ามันเป็นเหมือนเท้าข้างเดียวกันอะ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะคราวนี้เขาบอกว่ามันเป็นร่องรอยเหมือนกับไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าแถวแถวน้ำตก
หม่อมจุ้ยพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่า
ใช่ร่องรอยการใช้ชีวิตของเสียแป้งหรือไม่
พื้นที่แนวเทือกเขาบรรทัศน์บ้านในตระอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ
เป็นรอยต่อจังหวัดตรังและสตูนนะคะ

ตำรวจชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งนาโนต
ยังคงลงพื้นที่ไล่ล่าตัวเสียแป้งอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจชุดแดนไทย ห้าสี่
เดินลาดตระเวนสำรวจบริเวณเหนือน้ำตกหม่อมจุ้ย

มีร่องรอยหยุดพัก
มีร่องรอยการกินอาหาร
อันนี้เป็นเบาะแสใหม่นะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

คราวที่แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าใช่ไหม
สุดท้ายถ้าไม่ใช่ก็ต้องหากันต่อ
เจ้าหน้าที่ยังคงจัดชุดลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องนะคะ

ส่วนพื้นที่ริมเชิงเขาทุกพื้นที่เป้าหมาย
เส้นทางเชื่อมต่อที่เป็นพื้นที่ล่อแหลมต่อการหลบหนี
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังตั้งชุดตำรวจสกัดทุกจุด

สำรองไว้ให้เพียงพอสำหรับเป็นสัปดาห์เลยนะคะ
หมายความว่าอาจจะตามหากันเป็นสัปดาห์ในป่า
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการเตรียมเผื่อเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกการดำรงชีวิตของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่ปฏิบัติงานในป่า
มีการสำรองเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะมีการสำรองชุดเคลื่อนที่เร็วด้วยค่ะ
ก็จะเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หากเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดเดินเท้าลาดตระเวนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดสตูน
เจ้าหน้าที่จากชุดจรยุทธ์และหรือกองกำลังเกาะติดพื้นที่ของสพมนัง
ยังคงออกลาดตระเวนตามแนวเทือกเขาบรรทัศน์
เขตอำเภอมะนังท่ามกลางอุปสรรคก็คือ
ช่วงนี้ฝนตกเป็นระยะระยะคือตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ฝนตกต่อเนื่องมาเลย
เจ้าหน้าที่ยังคงเชื่อว่าเสียแป้งอยู่ในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
แต่ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยจนถึงป่านนี้ไม่อยู่แล้วมั้ง
ก็เลยยังมองต่างมุมกันนะคะเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังอยู่
ชาวบ้านบอกว่าไม่อยู่ออกไปแล้วแหละออกจากพื้นที่ไปแล้ว
เพราะถ้ายังอยู่ยังอยู่แบบไม่มีอุปกรณ์ในการดำรงชีพ
อยู่แบบเสียแป้งอยู่คนเดียวไม่มีสมุนช่วยเหลือเนี่ยไม่มีทางรอด
อันนี้ชาวบ้านบอกนะบอกว่าไม่มีทางรอด
เพราะสภาพสุดท้ายจากที่เรารายงานข่าวไปก็คือ
เสียแป้งไม่ใส่เสื้อใช่ไหมคะแล้วก็รองเท้าก็ไม่น่าจะมีใช่ไหมคะ
ทนต่อสภาพอากาศและสภาพพื้นที่แบบนี้ได้อย่างไร
ถ้าตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่วันที่ปะทะกันเมื่อแปดพฤศจิกายนนะ
ที่ว่าถอยร่นไปคนเดียวอะไรอย่างนั้นนะฮะคือเมื่อวานตำรวจเนี่ยเขาประเมินสถานการณ์
หลังจากที่รู้ว่าเอารอยเท้าเป็นของชุดก่อนหน้าที่มาอาบน้องอาบน้ำถุงขนมอะไรพวกนี้นะฮะ
ก็เหมือนกับที่ชาวบ้านประเมินนั่นแหละนะฮะก็คือหนึ่งหนีลงไปแล้ว
ถ้ายังอยู่ก็ต้องมีคนคอยช่วย ใช่ค่ะเพราะถ้าอยู่คนเดียวรอดยาก
หรือไม่ก็สามก็คือตายไปแล้ว ซึ่งตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น